ที่ผู้ชายนะครับขี่รถจักรยานยนต์จับกลับจากดื่มเหล้าแล้วปรากฏว่าโดนอุ้มไปรุมทำร้ายนะครับที่โรงแรม
ล่าสุดครับคุณผู้ชมมีเบาะแสของคนร้ายแล้วนะครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องเลขที่สิบสามโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
พื้นที่ตะบนบางครุขออภัยอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ
คนถูกทำร้ายนี่สะบักสะบอมคือนายศักดาทวีทวัฒธรรมนะครับอายุสี่สิบปี
แล้วก็มีพนักงานโรงแรมนะครับเข้ามาดูในสภาพเขาถูกมัดมือมัดเท้ามีถุงคลุมหัวอยู่ในห้องน้ำครับ
นายศักดาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน สามสี่ คนในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหก
ก็ไม่มีปัญหากับใครตีสองแยกย้ายกันกลับเขาบอกเขาเมานะแล้วขี่รถกลับคนเดียว
มันรู้สึกตัวอีกทีเหมือนเกิดอุบัติเหตุและพอมารู้สึกตัวอีกทีต่อมา
อ้าวอยู่ในโรงแรมซะแล้ว แล้วก็เจอผู้ชายสองสามคนอ้างไปอ้างว่าเป็นตำรวจนะซ้อมเขาซะน่วมเลยครับ
พันหัวพันขาผมพันหมดเลยพี่ แล้วอุ้มมาจากไหน ก็เอาการที่ผมออกมาจากเจ็ด

ผมก็ไม่รู้เขาต้องการอะไรเขาอยากรู้ว่าใครขายยาเพราะผมไม่มีหรอกพี่ ผมว่าโตแล้ว ผมว่าเลิกติดผมว่าเลิกไม่

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้หลักฐานสำคัญครับ

จะเห็นว่า สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีมีผู้ชายสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีดำ
ของผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาจากห้องพักหมายเลขสิบสาม
แล้วมาหยุดคุยกับพนักงานอยู่ครู่นึงแล้วก็ขี่ออกไป
โดยมีกล้องอีกมุมนี่ครับจับภาพเอาไว้ได้
ได้ใบหน้าชัดเจนเลย
ขับตามออกมาจากห้องเดียวกัน
คาดว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับผู้ก่อเหตุครับ
เช้าวันนี้พบว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บถูก
นำไปจอดทิ้งไว้ที่หน้าร้านข้าวแกงครับ
ตรงข้ามกับวัดพญาปราบปัญจมิตร นะครับ
ห่างจากโรงแรมจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ล็อกคอไว้แล้วก็มีร่องรอยเหมือนรถล้มมาด้วย
เจ้าของร้านขายข้าวแกงเล่าบอกว่า
มาเปิดร้านตีสองเห็นแล้วเห็นรถมาจอดอยู่แล้ว
ตำรวจก็เอาไปเก็บไว้ที่สพพระประแดง

นะครับเดี๋ยวจะดูอีกทีว่านะครับ
พบรถเนี่ยนะครับใครเนี่ยขับรถมาจอดทิ้งไว้
หลานชายแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
บอกว่าไม่รู้ว่านายศักดามีปัญหา

เพราะว่าทุกวันนี้คนเจ็บก็
พ้นโทษคดีค้ายาออกมาใช่ไหม
ก็มาอยู่บ้านขายของชำไม่ได้ออกไปไหนหรอก
ขณะนี้อาการของนายศักดายังทรงตัวนะครับ
ก็มีเลือดข้างในสมองด้วยนะกระโหลกร้าว
หายปลาร้าขวาแตกกระดูกแขนขวาซี่โครงหัก
วะอวัยวะภายในช้ำฮะโอ้โหนี่โดนหนักเลยนะเนี่ย
เอาฟังญาติเขาเล่าหน่อยฮะ
เรื่องเพื่อนเขาเราไม่ได้รู้จัก
แต่ว่าเหตุก่อการก่อเหตุอันนี้คือไม่รู้เลย
ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าประสงค์ทรัพย์ก็ไม่ใช่
เพราะว่าของเราได้คืนครบทั้งหมด
แล้วแค่อุ้มไปแค่อย่างนี้เหรออะไรประมาณนี้ครับ
เลยไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม
คิดว่าไม่น่าใช่ตำรวจตำรวจคงไม่ทำขนาดนี้

ถ้าเราพูดกับภาษาตรงตรงอะพี่เออคือหนูแค่อยากรู้ว่า
เขาทำพี่หนูทำไมพี่หนูไปทำอะไรให้เขา

ตำรวจตั้งปมไว้นะครับก็มีคู่อริมาชำระแค้นหรือเปล่า
หรือว่าขัดแย้งเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
เดี๋ยวจะตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกทีครับ ค่ะ